นี่มันสัตว์ประหลาดนี่นะมันเป็นสัตว์มีพิษแน่เลย
ชาวบ้านที่กระบีนเขาตกออกตกใจค่ะไปเจอสัตว์ตัวนึงเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
หน้าตาเหมือนอาเฮียค่ะแต่ว่าหัวมันเป็นสีส้มคุณดู
คุณเคยเจอเปล่า รู้จักหรือเปล่า เนี่ยไม่ใช่อีกัวน่าอะไรหน้าตาแบบนี้ละคุณ เออหลายคนก็บอกมันน่าจะเป็นอีน่ากลัวเพราะไม่รู้จักความยาวมันก่อนความยาวมันหนึ่งศอกหนึ่งศอกอะหน่วยวัดยากมาอีกแล้วหนึ่งศอกคุณไปหามาสิหนึ่งศอกเท่ากับกี่เซนไปหามา เฮ้ยตัวอะไร อีกัวน่า ตัวอะไรตัวอะไรอะ อีน่ากลัวสิ
ลำตัวเป็นปล้องปล้องหัวสีส้มปรี๊ดแบบนี้เลยค่ะหน้าตาคล้ายตัวเงินตัวทองหรือว่าอาเฮีย
แต่มันไม่ใช่อะเขาไปเจอที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ในบ้านพื้นที่หมู่แปด
คลานอยู่ในสวนยางพาราเลยค่ะถ่ายเสร็จปุ๊บเอาไปให้เพื่อนดูเพื่อนบอกโอ้โหเนี่ยมันเห่าช้าง
พิษร้ายมากเลยนะโดนปุ๊บตายปั๊บเลยอะเห่าช้างคืออะไรอะ
อันนี้ก็ไม่ทราบฮะ หลายคนก็ไม่รู้จักล่าสุดต้องถามคนนี้เจออะไรแปลกเจอสัตว์ประหลาดประหลาด
ไปหาอาจารย์เจตค่ะ อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์
ข้อความเลยบอกว่าเจ้าตัวนี้เรียกว่าตุ๊ตู่ ตุ๊ตู่เหรอฮะ ชื่อน่ารักมาก
ชื่อไหนคะ ตุ๊ตู่น่ารักมากเป็นสัตว์วงเดียวกันกับตัวเงินตัวทองอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ชื่อตุ๊ตู่
ไม่ใช่เห่าช้างไม่ใช่งูเห่าอะไรใดทั้งนั้นแล้วพิษก็ไม่ได้ร้ายแรงแบบโดนปุ๊บตายปั๊บด้วยค่ะ
ตุ๊ดตู่เนี่ยถือเป็นสัตว์วงเล็กที่สุดในกลุ่มของตัวเงินตัวทองเจอได้ในบางจังหวัดภาคใต้
ไม่มีพิษและมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะอย่าไปทำร้ายอย่าไปจับอย่าไปทำอะไรมันเด็ดขาดเลย
เจอก็ดูชื่นชมมันไปเฉยคุณอยากรู้ใช่ไหมว่าเห่าช้างคืออะไร ค่ะคืออะไรคะ
มาพาไปดูเห่าช้างกันหน่อยดิฉันก็เพิ่งเคยได้ยินเห่าช้างค่ะเห่าช้างเนี่ยนะคะ คือตัวนี้ค่ะ เห็นยัง
นี่ หน้าตามันคล้ายกันไงแต่มันไม่ได้มีสีส้ม เจ้าเหาช้างตัวนี้นะมันคลานลงไปในบ่อเลี้ยงปลาที่บ้านหลังนึงที่อำเภอนาทวีสงขลา
จับขึ้นมาได้เจ้าหน้าที่เขาก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเห่าช้างหรือบางท้องถิ่นเขาเรียกว่างูเห่าช้างเนี่ย
คือมันเป็นขออนุญาตอ่านชื่อได้ไหมนะอันนี้ไม่พูดคำหยาบนะคุณผู้ชมมันคือเฮียเห่าช้างค่ะอันนี้คือชื่อเขานะ
งูเห่าช้างเป็นคำท้องถิ่นมันเป็นกลุ่มเดียวกันกับตัวเงินตัวทองอีกนั่นแหละตัวเงินตัวทองตะกรวดเนี่ยวงเดียวกันหมดเลย
ต่างกันตรงที่เหาช้างจะมีความยาวแค่เมตรครึ่ง ลักษณะสีดำเข้มมีลายเลือนๆขวางลำตัว ปากแหลม เกล็ดบนสั้น เกล็ดบนคอใหญ่เป็นแหลมๆคล้ายหนามทุเรียน
เหมือนงูสักนิดเดียวเสียงขู่ของมันนะคะเวลาขู่ศัตรูเนี่ยมันขู่ฟ่อคล้ายเสียงงูเห่า
เขาก็เลยเรียกมันว่าเห่าช้าง
ก็วงเดียวกันนะคะตัวเงินตัวทองแต่ไอ้ตัวสีส้มเมื่อกี้แปลกดีนะ
บกของเราพิมพ์มาแล้วนะคะหนึ่งศอกเท่ากับห้าสิบเซนติเมตร เออนั่นนะคะก็ไม้บรรทัด

ขำอะไรอะ ฮะไม่มีอะไรครับ